ว่าถ้าหากว่าเราไปดูบรรดาสัตว์แปลกๆที่มีอยู่บนโลกใบนี้
แล้วก็ทำให้เจ้าของก็ชื่นชอบด้วย
รวมถึงสามารถที่จะสร้างมูลค่าได้เนี่ย
มีอะไรบ้างมีการรวบรวมกันนะครับ

เรามาเริ่มต้นดูกันที่อันดับแรกกันก่อนเลยนะครับ
เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงสุดแพงครับ เป็นอันดับที่ สิบ
นะครับนั่นก็คือนกทูแคนอยู่ในทางเม็กซิโกนะครับ
จุดกำเนิดเกิดขึ้นเนี่ยก็อยู่ทางภาคใต้ของเม็กซิโก

แล้วก็สนุนราคาตัวละประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท
ถัดไปนะครับ อันดับที่ เก้า ก็จะเป็นลิงเดอะบรัส
พบโดยนักสำรวจชาวฝรั่งเศสนะครับในช่วงที่สำรวจโลกเก่า
แล้วก็อาศัยในพื้นที่ชุ่มน้ำของแอฟริกากลาง
อายุเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสอง ปี
ราคาก็ประมาณสัก สามแสนห้าหมื่น บาท พอๆกับนกเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มาอันดับที่แปดครับนกกระตั้วปาล์มหรือว่านกกระตั้วโกลิอัส
เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย อายุยืนถึง หกสิบถึงแปดสิบ ปีนะครับ
ซึ่งก็สอนให้พูดเรียนเสียงได้หายากครับ
โดยตัวหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ
ถัดมาก็คืออันดับที่ เจ็ด ครับไฮยาซินมาคอเป็นมาคอใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์ของนกแก้ว
จัดอยู่ในนกที่ใกล้สูญพันธุ์ราคาประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ
แล้วก็อันดับที่หกนะครับด้วงกวางแมลงปีกแข็งมีเขาขนาดใหญ่ใช้สำหรับต่อสู้ครับ
ด้วงแบบนี้เนี่ยหายากนะครับคุณผู้ชมยิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่ราคาสูงมากขึ้น
ราคาที่มีการระบุเอาไว้ทางเว็บไซต์ก็คือ สามล้านหนึ่งแสนบาท
มาอันดับที่ห้าครับสิงโตขาวสัตว์สงวนในแอฟริกาใต้
แล้วก็จัดเป็นสิงโตสายพันธย่อยที่หายากที่สุดในโลก
ปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสักสามร้อยตัวเท่านั้น
ตกราคาเนี่ยประเมินแล้วตัวละประมาณสี่ล้านแปดแสนบาทด้วยกันครับ
อันดับที่ สี่ ครับ เป็นเจ้าตูบที่โคลนนิ่งมาจากสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์นะครับ
เกิดจากสามีภรรยาชาวอเมริกันเขาสูญเสียสุนัขแสนรักของเขาไป
ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการโคลนนิ่งนะครับ
ทำให้ได้เจ้าตูบตัวนี้ขึ้นมาในราคา ห้าล้านสี่แสนบาท
อันดับที่ สาม ครับ เป็นสุนัขสายพันธุ์ทิเบตันมัสทิฟนะครับ
เป็นสุนัขที่มีราคาแพงแล้วก็หายากที่สุดในโลก
นิสัยค่อนข้างจะดุร้ายกล้าหาร
บางทีเขาบอกว่าเอาไว้เลี้ยงเพื่อจะไว้เผชิญหน้ากับศัตรู
อย่างเช่นบรรดาเสือเหล่านี้ก็มีเหมือนกันนะฮะ
ปัจจุบันสุนัขพันธ์นี้มีอยู่ประมาณแค่ร้อยตัวบนโลกเท่านั้น
ราคาก็ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท
อันดับที่สองครับเป็นแม่วัวพันธชทันสีขาว
ถูกบันทึกเอาไว้ว่าเป็นวัวที่มีราคาแพงที่สุดในโลก
เป็นวัวที่ดีที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ
แล้วก็เคยขายออกไปในราคา สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทในแคนาดา
บันทึกเอาไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันเก้า นะครับ
และอันดับที่หนึ่งคือแพงที่สุดที่มีการบันทึกเอาไว้

ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท
แล้วก็มีการเปลี่ยนมือเจ้าของมาหลายคนแล้วนะครับ
นี่ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลมาจาก